ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของความรักที่มันมีมากกว่าสองคน

คือมีผู้ชายคนนึงไปจีบไปคบหากับผู้หญิงวัยห้าสิบท่านหนึ่งนะคะ
แต่คบกันถึงขั้นที่บอกว่าจะมาขอแต่งงานเลยนะคะ
ผู้หญิงท่านนี้ก็รอคอยรอคอยการแต่งงาน
แต่อยู่ดีผู้ชายคนนี้ติดต่อไม่ได้

ทำไมคุณไม่เหมือนเดิมส่งข้อความไปเยอะมาก

ตอบกลับมาอีกทีตอนบ่าย
ตอบกลับมาว่าผมขอโทษมาก
ไม่อยากจะโกหกอีกแล้วผมมีเมียแล้ว

อย่าด่าอย่าสาบแช่งผมเลยนะ

ต้องถามเจดาว่าเจดารู้สึกยังไง

ดาบอกว่าไม่รู้ว่าโกรธหรือเกลียดหรือเปล่าเจ๊ดาไปโรงพักเลยค่ะ ใช่ไปสภ.ไปโรงพักเลย วังตะเคียนที่กบินบุรีปราจีน
บุรีไปแจ้งความเอาผิดผู้ชายคนนี้ค่ะในเอนามสมมุติอายุสี่สิบเจ็ดปีบอกว่ามาทำให้รัก

คนว่าโสด ก่อนที่จะคบกันในเอก็เอาสร้อยทองน้ำหนักสิบบาทมาคล้องคอบอกมั่นแล้วนะ
นี่คือมั่นหมายเอาไว้แล้วนะซ้ายมือคือในเอนะคะคือผู้ชายนะคะ
ระหว่างนั้นก็ย้ายมาอยู่ด้วยกันที่บ้านด้วยอะค่ะคอยช่วยเหลือเวลาที่บ้านมีงานมีอะไร
คือในเอพูดว่าหลังออกพรรษาแล้วเดี๋ยวมาขอเลยเดี๋ยวให้ผู้หลักผู้ใหญ่มาขอ
พอใกล้ถึงวันฝ่ายชายบ่ายเบี่ยง คือตัวเจ๊ดาบอกว่า ก็อยากแต่งงานนะให้มันสมฐานะหน่อย
ดาเนี่ยคนรู้จักเยอะขอค่าสินสอดเป็นทองคำน้ำหนักสี่บาทเงินสดหนึ่งแสนบาทก็แล้วกัน
ในเอกลับมาจากทำงานที่กรุงเทพก็มาบอกเจดาว่าเดี๋ยวขอไปทำงานต่อนะที่มุกดาหาร
ผ่านไปสี่วันในเอเงียบกริบ เป็นสี่วันที่ไม่ส่งข้อความมาเลยแม้แต่ข้อความเดียว
แต่เจ๊ดายังส่งข้อความไปหานะคะส่งไปทุกวันทุกวันทุกวัน
จนสุดท้ายฝ่ายชายตอบกลับมาแค่ว่าขอโทษนะมีเมียแล้ว
ดาบอกแบบนี้เจ๊ดาเสียหายมากนะเจ๊นอนร้องไห้ทุกคืนเลย
แล้วถ้าหลังจากนี้ในเอจะกลับมาเจดาไม่เอาแล้วไม่กลับไปคบกันแล้วค่ะ
แต่เจดาไปไปที่โรงพักอะค่ะไปถามกับตำรวจว่าแบบนี้เจดาจะเอาผิดอะไรได้บ้างหรือเปล่า ก่อน ที่จะ คบกันก็เอาทองมาของขอให้สิบบาท
มั่นไว้ก่อนใช่ มั่นไว้ก่อนเขาพูดอย่างนี้แล้วใช่ไหม ใช่มั่นไว้ก่อนมัดจำไว้แล้วนะ ขอทองไปใส่งานแต่งลูกชายเธอได้ไหม
ได้เราไม่ได้คิดอะไรก็ให้ไป ไปจากนั้นเขาก็ใส่ไปตลอดเขาก็ไม่ได้คืน
แต่ก่อนคบกันทำไมบอกว่าไม่มีตีนยันนอนยันก็คุยกันแล้ว
ถ้าไม่มีเมียเราจะเอามาทำไม เราไม่จำเป็นต้องไปเอาผัวชาวบ้าน
โทรไปก็ไม่รับสายเหมือนเราเป็นหมาขี้เรือนอะ มันเจ็บใจตรงนี้ไง
แต่เราไม่ได้อยากจะได้ทรัพย์สินหรืออะไรไม่ได้เราก็ต้องการแค่ว่ามาอยู่ด้วยกัน
คือเป็นเป็นเพื่อนเป็นอะไรกันอะเรามีหมดทุกอย่างแล้ว มา แล้วถ้าเขากลับมา
เป็นไปไม่ได้ มันเจ็บแล้วมันเจ็บ ก็คือเราตั้งหลัก
มันว่าจะสร้างเนื้อสร้างตัวกับผู้ชายคนนี้แต่เขามาทำแบบนี้

ลักษณะแบบนี้ฝ่ายชายเขาเข้าข่ายกระทำความผิดกฎหมายข้อไหนยังไงบ้างไหม
ไกล่เกลี่ยลองตกลงกันก่อนก็แล้วกัน
แต่สุดท้ายถ้าตกลงกันไม่ได้เดี๋ยวจะดูให้
ว่ามันเป็นความผิดอะไรตามกฎหมายไหม
มันมีการมั่นหมายเกิดขึ้นกันจริงไหม
มันจะยังไงได้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
เจดาบอกอยู่ไปไม่เท่าไหร่เนี่ย

ก็เลยหายไปพร้อมกับทองสิบบาทที่เคยให้ตั้งแต่ตอนแรกนั้น
แต่ก็เลยไม่รู้มันมีความหมายนัยยะอะไรไหมเนอะเอาทองมาคล้องเอาไว้บอกเอามั่นแล้วนะ
นี่ไงใช่ไหมแต่เจ๊ก็บอกแกเสียหายอะนะ